แต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูงานสุดยิ่งใหญ่ของประเพณีบ้างไฟคุณผู้ชมนะฮะ
ฟังไม่ผิดนะฮะชื่อว่าบ้างไฟเอ
ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากแล้วก็สวยงามนะครับ
เริ่มขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่ตระการ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาทำให้บรรยากาศของที่นี่นั้นมีความ สดสดชื่นร่มเย็นนะครับ
ท่ามกลางสายฝนและในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีขบวนแห่นั้น
มาตั้งรอกันจำนวนมากนะครับท่ามกลางประชาชน
ที่มาเฝ้าดูความสวยงามของขบวนครับ
และนี่นะครับเป็นบรรยากาศในขณะนี้นะครับ
คือบรรยากาศขบวนแห่ต่างของ ทางคุ้มแล้วก็ชุมชนต่าง
ในปีนี้นะครับถือว่าอำเภอพนมภายนั้นได้จัดยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่อง
มีขบวนแห่ทั้งหมดสิบแปดขบวนนะครับ
แล้วก็ในปีนี้มีการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามรมราชกุมารี
แล้วก็เงินสดรางวัลกับผู้ชนะเลิศนั้นจำนวนสามหมื่นบาทนะครับ
จะใช้เวลาในการรำประกอบขบวนแอ้นะครับ
ซึ่งเป็นขบวนตกแต่งบ้างไฟนั้นประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะครับ
อกจากนี้ยังมีการประกวดขบวนบ้างไฟโบราณ
และก็ประกวดผู้ถือป้ายขบวนด้วย
โดยในปีนี้นะครับนายเฉลิมพลมั่งข้างรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี
โดยมีนายอำเภอพนมไพรและนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพนมไพรให้การต้อนรับนะครับ
แล้วก็ขบวนแห่ทั้งหมดนะครับจะเคลื่อนผ่านสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพนมไพร
แล้วเลี้ยวขวาตรงตลาดสดเทศบาลตำบลพนมไพรตรงไปจนถึงวัดกลางอุดมเวทนะครับ
เป็นจุดสุดท้ายเพื่อสักการะองค์พระมหาธาตุอันเก่าแก่
และเป็นที่เคารพสัทธาของชาวพนมไพรครับ
และถือว่างานประเพณีบุญบ้างไฟพนมไพรนั้นจัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่อง
และยังคงอยู่คู่กับชาวพนมภัยด้วยความศรัทธาต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศแห่งนี้
เพราะการฉุดบ้างไฟเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุนั้น
ชาวท้องถิ่นนะครับเชื่อว่าจะสามารถทำให้สิ่งที่เขาขอหรือปรารถนานั้นประสบความสำเร็จ
จึงถือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในวันที่สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดจะมีการจุดบ้างไฟเพื่อบูชาในวันนี้กันทุกปีนะครับ

เพราะในอดีตนั้นมีชาวบ้านเล่าให้ฟังว่านะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไม่ตรงกับวันนี้
จะมีภัยอาเภษต่างเกิดขึ้นมากมายนะครับ
ชาวบ้านก็เลยต้องยึดถือในวันนี้เพื่อที่จะจัดงานบุญอย่างยิ่งใหญ่ขึ้นในทุกปีครับ

แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นขบวนจุดบ้างไฟแสนนะครับ
ซึ่งมีทั้งหมดประมาณสองร้อยห้าสิบบ้างนะครับ
อันนี้เฉพาะบ้างไฟแสนนะครับหากรวมกับบ้างไฟหมื่นที่จะร่วมจุดเพื่อแก้บนองค์พระมหาธาตุ
แล้วในปีนี้มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บั้งนะครับ และในวันพรุ่งนี้ก็จะทำการจุดตลอดทั้งวัน
โดยคาดว่าจะเริ่มตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงเวลาสิบหกนาฬิกา
ตามที่รัฐบาลกำหนดไว้นะครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อการบินนะครับ

ต้องถือว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักมากนะครับ
เพราะเป็นประเพณีอีสานดนตรีพื้นบ้านที่บันเลงนั้น
ผู้คนผู้ชมที่มาชมงานนั้นต่างก็ฟ้อนรำไปด้วยอย่างสนุกสนานนะครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะรับชมบรรยากาศสด
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ